ของฉันคุณป้าเมืองคอนพบศพนอนตายอยู่ริมคลอง
โอ้โหคุณป้าแกใจหายใจคว่ำไปหมดเลยค่ะ

วิ่งหนีสุดชีวิตแบบไม่สนใจทิ้งของทิ้งของหมดแล้วค่ะ

อ้าวหนุ่มหาปลานอนรอปลากินเบ็ดแต่หลับลึกไปเนอะ
อุตาไม่ได้ตาย
คุณแต่คุณจะทำป้าเมืองคองอันนี้หัวใจวายตายเอาอะ
เนี่ยคุณเห็นไหม จะหลับอะไรขนาดนั้น
อนแบบนี้อะแล้วแบบคือด้วยความความหาปลาเนอะ

ตัวมันก็จะคล้ำหน่อยไงเหมือนคนตายจริงเลยอะ
ป้าตะโกนบอกว่าเฮ้ยตายตัวไร่
คนคลอดนะ ใช่ไหม เอ คน ค่ะ ภาษาใต้ใช่ไหม
เนี่ยป้าแกก็หัวใจจะวายเอายังหลับอยู่เลยนะเห็นไหมน่ะ
ป้ากระถกผ้าถุงอู้ยนี่นึกว่าศพไง
ผู้ชายคนนี้คือนายสาธิตทองจันทร์อายุสี่สิบเก้าปี
แม่ชื่อนามสกุลเดียวกับศิลปินลูกทุ่งชื่อดังซะอีกนอนหลับสลบสไหลอยู่บนกอผักตบชวา
กลางทุ่งนาใกล้กับคลองพรุในอำเภอพระพรมคุณ
แล้วคุณป้าท่านนี้คือคุณป้าอำภัยจิตบรรจงแกไปเจอ
โอ้โหเห็นคนนอนนิ่งแล้วก็ตัวแบบดูม่วงคล้ำอะ
ป้าแกก็ตกใจอุ้ยวิ่งผ้าถุงแทบหลุดหน้าตาตื่นแล้วตะโกนเสียงหลงเลย
บอกช่วยด้วยมีคนตายอยู่บนกอผักตบชาวา
เจ้าหน้าที่ก็โอ้โหทุกคนชาวบงชาวบ้านนะหลังรู้เรื่องรีบไปตรวจสอบกันใหญ่เลย
เอ๊ะ ส่องส่องไปตรงท้องของผู้ชายคนนี้มันยังมีขึ้น ลง ขึ้น ลง หายใจอยู่
เป็นจังหวะหายใจอยู่ยังไม่ตายนี่นะ

ป้าอำภัยแกก็ตัดสินใจเดินไปเขย่าร่างดู

เขย่าเขย่าเอ้านายสาธิตก็งวงเงียลืมตาขึ้นมางงว่า
ทำไมอยู่มีคนมามุงดูเขาเยอะขนาดนี้

ชาวบ้านเขาก็เลยต้องบอกว่าโอ๊ยก็เขาเข้าใจว่าเองนอนตายกัน

เขาบอกว่าไงรู้ไหมมาปากเบ็ดหาปลาแต่อากาศมันเย็นสบาย
แถมให้เพื่อนซื้อเหล้าขาวขวดเล็กมาให้หนึ่งขวดกินหมดปุ๊บเอ้า
เอ็นกายรอปลากินเบ็ดฝันหวานกันไปเลยทีเดียว
บนกอผักตบชาวาสบายใจกันไป อืม ฟังเสียงเขาดูสิ มาจากไหนมาจากไหนเนี่ย อ๋อมาดูเบ็ดแล้วทำไมมานอนหลับอยู่ตรงนี้อะคะ อ๋อนอนเล่นเฉยๆเขามาดูพี่ทั้งหมู่บ้านแล้วเมื่อกี้เขาตกใจอะค่ะ เขามาดูพี่ทั้งหมู่บ้านเลย โอ้โห เออค่ะเลิกคุยทั้งอำเภอมา
ดูเธอคนเดียว เออทำวุ่นไปหมดคุณป้าถกผ้าถุงลงไปเลยอะ สงสารป้าแกมากเลยอะ คุณ เป็นเราเราก็วิ่งนะ

ช่วงนี้มีข่าวเจอโครงกระดูกเจอศพเจออะไรอย่างนี้